ที่หลอกผู้ชายแต่งงานด้วยหลายต่อหลายคน

เมื่อวานนี้ทางด้านของ ทนายสงกรานอัจฉริยทรัพย์
ปิดฉากแล้วสำหรับคดีนี้

สมาชิกในครอบครัวของสาวน้ำมนต์ห้าคน

พ่อแม่พี่สาวหลานเขยหลานสาว
โดนจับเครื่องหมายตกใจสี่เครื่องหมายตกใจ

แล้วก็คดีดังรักลวงโลก

สพประตูน้ำจุลาลงกรจังหวัดปฐุมธานีนะครับ

ผู้ต้องหาคดีช่อกงหลอกลวงผู้ชายสิบสี่คน

ประกอบด้วยพ่อแม่พี่สาวคนรองหลานเขยและหลานสาว
ได้เดินทางมามอบตัวต่อพนักงานสอบสวน
สพประตูน้ำจุลาลงกร
ในความผิดฐานร่วมกันช่อกง
โดยการแสดงตนเป็นคนอื่นแล้วนะครับ
ก่อนหน้านี้ที่ตำรวจพยายามสืบสวนว่า
ทางครอบครัวหรือว่าพ่อแม่ที่ไปร่วมงานแต่งบ้าง

หรือว่ามีการเจรจาต้าอวยเกี่ยวกับเรื่องของสินสอดหรือเปล่า

ใช่ค่ะบอกว่าไม่ได้มีส่วนรู้เห็น

ออกมาแล้วร่วมกันช่อกงโดยการแสดงตนเป็นคนอื่น

แต่ว่าพนักงานสอบสวนนำตัวทั้งห้าคนเนี่ย
ฝากขังต่อสารจังหวัดธัญบุรี
โดยสารตีหลักประกันเงินสดคนละ สองแสนบาท
แต่ครอบครัวมีเงินสดมาเพียงสามแสนบาท
ดังนั้นจึงไม่สามารถประกันตัวผู้ต้องหาได้ครบทุกคน

ก็จะส่งผลให้ผู้ต้องหาบางคนสิ้นอิสรภาพครับ
ส่วนท้องที่อื่นที่ได้มีการแจ้งความร้องทุกข์ของผู้เสียหายไว้นั้น
เพราะผู้เสียหายเยอะไงเขาก็แจ้งความไว้ตามสนสพต่าง

ใช่ฮะเจ้าบ่าวเขาก็แจ้งความเอาไว้นะครับ

ก็จะต้องถูกส่งตัวไปดำเนินคดีอาญา
จนกว่าจะครบในทุกท้องที่ ที่มูลคดีเกิดขึ้น
ตามที่ผู้เสียหายหลายคนได้ร้องทุกข์ไว้
รวมทั้งสารยุติธรรมได้ออกหมายจับไว้นะครับ
โดยนายสงการยังได้โพสต์ขออโหสิกรรมต่อกัน
ด้วยภาระหน้าที่ในการช่วยเหลือไง
และอำนวยความยุติธรรมให้แก่ผู้เสียหายหรือประชาชน
ผู้ที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมบอกขออโหสิ
ผมก็ทำงานตามหน้าที่ของผม
เป็นคนที่พามาตั้งแต่เริ่มแรกเลยจนคดีนี้คลี่คลาย
คือเป็นคนเปิดประเด็นแหละเพราะว่านุ่มหลายคน
เขาก็ไปให้ข้อมูลกับนายสงกราน
หนุ่มบางคนไม่ออกมาให้ข้อมูลกับตำรวจด้วยซ้ำ
เพราะว่าอายนะฮะแล้วบางคนก็แต่งงาน
แล้วมีภรรยาอยู่แล้วนะครับ
ก่อนหน้านี้เมื่อวันที่เก้ากันยายนที่ผ่านมาครับ
ตำรวจสพประตูน้ำจุลาลงกร
ได้นำตัวนางสาวเจริยพรหรือว่าน้ำมนต์
ฝากขังที่ศาลจังหวัดธัญบุรีและคัดค้านการประกันตัว
ซึ่งจนถึงขณะนี้ยังไม่มีญาติมาติดต่อขอประกันตัวแต่อย่างใด
เพราะว่าตอนนี้ญาติเองก็ต้องทำเรื่องประกันตัวเองด้วยนะครับ